เรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบไม่สิ้นสักที

นั่นก็คือเรื่องของสาวแตงโมพัทรธิดากับหนุ่มโตโนภาคิน
รวมไปถึงเห็นอกเห็นใจหัวใจลูกผู้หญิงอย่างสาวแพทย์นับประพาด้วยสิ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าใจเย็นนะคะล่าสุดเนี่ยแพทย์นับประพาเธอออกมาโพสต์รูปภาพ
พร้อมกับข้อความเคลียร์ใจว่ายังรักกันดีกับพี่ชายคนสนิทหนุ่มโตโน่พาคิน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยสาวแตงโมจะเกิดอาการน้อยอกน้อยใจหรือเปล่านะคะ
หลังเกิดประเด็นดราม่าบนโลกโซเชียลมากมาย
กรณีที่นักแสดงสาวมั่นแตงโมพัทรธิดา
โพสต์ข้อความร่ายยาวในอินสตาแกรมส่วนตัว
หลายคนต่างก็มองว่าแอบเหน็บถึงอดีตสามีโตโนภาคิน
ซึ่งก่อนหน้านี้แตงโมก็ชี้แจงว่าแค่อยากโพสต์ลอยไม่ได้เจาะถึงใคร
เนื่องจากรู้สึกเห็นใจหัวอกของลูกผู้หญิงด้วยกัน
โดยหลังจากนั้นก็เกิดดราม่าที่แพทย์นับประพา
ขอชี้แจงถึงสาเหตุที่ต้องปิดตำนานคู่จิ้นแพทโน่
เพราะฝ่ายชายขาดการติดต่อไปเอง
อีกทั้งภายหลังทราบว่ามีสาวคุยอยู่แล้ว
แต่ไม่นานแพทย์ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับนักร้องหนุ่มรุ่นพี่
ขอบคุณโตโน่ที่เข้ามาเคลียร์และขอโทษ
งานนี้พอไปถามแตงโมกับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น
เจ้าตัวเผยว่าดีใจที่ทั้งสองคนเคลียร์กันด้วยดี
ส่วนตัวไม่คิดน้อยใจที่ฝ่ายชายไม่คิดจะเอ่ยคำขอโทษเธอ
และย้อนบอกแบบชิลว่าไม่ซีเรียส
ที่จะต้องตอบคำถามของอดีตสามีตลอดไป
และให้คำตอบที่เรียนแบบเสียงโตโน่ว่า
เรื่องนานมาแล้วอยากให้สนใจเรื่องงานมากกว่าค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของเขานะคะ
แต่โมเป็นคนนอกไม่ได้เกี่ยวกับเขาสองคน
และจากฐานะคนที่ เคยเห็นเคยรู้จักหรืออะไรแบบนี้

ที่มีการทำความดีน่ารักแบบนี้

เพราะว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดีที่มันควรจะเป็น
ถ้าถามว่าน้อยใจไหมว่าเขาขอโทษกันแต่ไม่มาขอโทษโมก็

โมจะไม่คิดอะไรอีกแล้วเฉยค่ะ
ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรจากใครอีก
เราก็กลับมาอยู่กับตัวเราขยันทำงานค่ะ
หลังจากนี้มันก็ต้องตลอดชีวิตอย่างนี้แหละค่ะ
ว่าเราจะต้องตอบคำถามของกันและกันอยู่เรื่อย
ณตอนนี้ไม่ได้มีอารมณ์โกรธไม่ได้มีอะไรแล้ว
คือถ้าถามมาก็ตอบได้ในเรื่องของเขาอะไรอย่างนี้
ก็มันก็ผ่านมาแล้วอะเนอะ

นะไปสนใจเรื่องงานผมดีกว่า